ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ออดัสคัลเลอร์สีผมยอดนิยม
ตอนนี้พระเข้าออกไม่ได้ ก็ทุกอย่างแล้ว และแต่ท่านบอกว่าท่านมาดูแลความ
เรียบร้อย อำนวยความสะดวกก็ขอให้ท่านอำ ใช่
นวยความสะดวกจริงๆนะแล้วพยายาม
ขอขอถาม
คุยอย่างหลักการไม่มีอะไรเลยไหน
คนไหนที่บอกว่าไม่ให้รถน้ำเข้าขอคุยด้วยหน่อย

ไม่ ขอคุยตรงนี้พระอาจารย์โดนหลอกประจำ
ทำไม
ก็ให้ปฏิบัติตามกฎหมายก็ให้หลวงพี่
มีทนายความหรือว่าจะให้คนที่ไว้วางใจ

เขาถ้าเขาให้ประกันตัวออกมาได้เลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อันนั้นไม่ใช่ปัญหาเลย

สถานการณ์โดนเล้าขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ

หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าไม่กี่วันนี้อาจจะต้องจบเรื่องนี้
เพราะว่ายืดเยื้อมาเกินครึ่งเดือนแล้วนะคะ
แล้วคำให้สัมภาษณ์ของคนที่เป็นหัวกระทรวง
หัวหน่วยงานหรือว่าผู้ที่เป็นหัวเรือใหญ่
ในการเข้าไปปฏิบัติการที่วัดพระธรรมกายนั้น

ว่าทุกอย่างไปพร้อมกัน
ในแง่ของการตรวจสอบคดีนะคะ
ในแง่ของพระธรรมวินัยนะคะ
ในแง่ของเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์

พระประหลัดเสกสรรอัตธโมเนี่ยนะคะ
เข้าไปรายงานตัวแล้วก็ได้ประกันตัวออกมา

คือพระสนิทวงศ์เนี่ยก็เป็นผู้ที่

แล้วล่าสุดหมายจับออกแล้วเรียบร้อย

แล้วอีกหนึ่งรูปจะโฟนอินเข้ามาในรายการนะคะ

ที่อาจารย์ภัยบูลนิติตะวันมาพูดไว้นะคะว่า
ข้ามไปถึงขั้นศึกพระธรรมชโยเลยดีกว่า
เพราะดูแล้วกฎหมายของสงฆ์เองไปถึงนะคะ

อาจารย์อยู่ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
อาจารย์อยู่ที่สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษารองศาสต
อาจารย์ดันัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์สวัสดีค่ะอาจารย์

ขอเวลาอาจารย์ฟังพร้อมกันนะคะ
เราจะโฟนอินกับพระประหลัดเสกสรรอัตธโมนะคะ
พระคุณเจ้านามัศกาลค่ะ

พระคุณเจ้าได้ยินไหมคะ

คือลักษณะลักษณะของการใช้กฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นเอาเป็นกฎหมายทางโลกนะอาจารย์
แต่ว่าอย่างพระสนิทวงศ์นะคะหรือว่าอย่างวันนี้เองเนี่ย

สามารถทำได้ควบคู่ไปกับที่เป็นอำนาจของมหาเทรสมาคม
ทำกับพระสงฆ์ ตรวจสอบวัดเนี่ยคู่กันไปได้ใช่ไหม
จริงถ้ากรณีพระสนิทวงศ์กับพระท่านพระประหลัดที่โดนล่าสุดเนี่ย
ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องทางโลกมากกว่าทางธรรมนะครับ ค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าคุณจอมขวัญถามว่า
ถ้าจะให้กฎหมายทางสงฆ์จัดการไปด้วย
จริงมันต้องเป็นคดีทางธรรมผสมด้วย

ก็มีเฉพาะการพิจารณากฎหมายทางธรรมนะครับ ค่ะ
ซึ่งในส่วนของการใช้กฎหมายทางโลกเนี่ยนะคะอาจารย์
การผิดกฎหมายทางโลกเท่ากับผิดพระวินัยไหม

ไม่เสมอไป แล้วแต่แต่ละกรณี ไม่เสมอไปใช่ครับ
ใช่ครับเรื่องบางกรณีอาจจะผิดกฎหมายทางโลก
แต่จริงทางธรรมอาจจะยังไม่ผิดถึงขั้นต้องลาศิกขาก็มี
แต่ว่าถ้าโดนทางโลกปุ๊บเนี่ยต้องลาศิขาไหมอาจารย์
สมมุติโดนจับแล้วไม่ให้ประกันตัว
แล้วต้องถูกควบคุมตัวอันนี้ต้องศึกเลยใช่ไหมคะ?

ถ้าจำไม่ผิดตามมาตรายี่สิบเจ็ดหรือยังไงเนี่ย

ในแง่ของการเป็นพระสงฆ์เนี่ยนะคะ

แต่อันนี้หมายถึงการศึกโดยรูปแบบนะฮะ

ที่เคยโดนกฎหมายให้ท่านต้องศึก
แต่ท่านก็ไม่ปฏิญาณตนว่าศึก
ฉะนั้นพอพ้นคดีตอนหลัง

ก็ต้องคืนสมณศักดิ์แล้วก็คืนพรรษาให้ด้วย
เพราะถือว่าช่วงที่ถูกจับในคุกเกือบสิบปี

แต่เดี๋ยวที่เราจะคุยกันไม่ใช่กรณีเท่านี้

ที่บอกว่าเราคุยข้ามขั้นไปถึงว่า

นามัศกาลพระคุณเจ้าค่ะ
นามัศกาลพระคุณเจ้าค่ะ

เมื่อวานนี้อาจารย์ภัยบุญนิติตะวันพูดถึง
ถึงที่มาของการถอดสมณศักดิ์

คือตัวกรรมการกระทำเหตุที่โดนเนี่ยนะคะ
น่าจะเป็นมูลเหตุเดียวกัน
กับที่คณะสงฆ์นำไปพิจารณา

ในการศึกพระธรรมชโย

ตามพรบจริงมีช่อง
แต่ว่าผมคิดว่ากรณีเรื่องปลดสมณศักดิ

ก็ยังไม่ได้แปลว่าท่านขาดจากความเป็นพระ

ตามหลักการของกฎหมายคณะสงฆ์
ก็คือท่านต้องผิดอาบัติข้อรุนแรง

เช่น ต้องนิคหกรรมข้อรุนแรง

คือกรณีถ้าท่านผิดอาบัติขั้นรุนแรง

ก็คือมีอยู่สี่ข้อที่จะทำให้พระศึกได้

ไม่ได้โฟกัสที่พระธรรมชโยอย่างเดียว

โดนนิคากรรมในมาตรายี่สิบห้าแล้วเนี่ย

ประพฤติผิดพระธรรมวินัยเป็นอาจิน

เป็นวัดสังกัด เป็นหลักแหล่ง

สมควรศึก อันนี้ก็ต้องศึกภายในสามวัน

อาจารย์คะการถอดสมณศักดิ์

เท่าที่เกิดมาในประวัติศาสตร์ไทยในอดีตเนี่ย
แล้วก็ถอดสมณศักดิ์ไปพร้อม ๆ กัน

แต่ว่าไม่ใช่ขั้นตอนที่จะต้องต่อเนื่องกัน

กฎหมายสงฆ์ไม่ได้ต้องต่อเนื่องหรือว่าหรือว่าไม่สัมพันธ์ไม่ได้พ่วงกัน เพราะฉะนั้น คือเมื่อวานที่คุยกับอาจารย์ไพบูลย์ค่ะ ไม่พ่วงกัน
คืออาจารย์ภัยบูลข้ามไปมองถึงเหตุคือเรื่องของการกระทำความผิดการถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะ
เป็นดิฉันจะใช้คำว่าอะไรกับทางสงฆ์ดี
คือเขาจะพิจารณาในการศึกพระรูปนั้นเลยได้ไหมคะอาจารย์
อันนี้ถ้าเราพูดโดยทั่วไปนะครับ
ตราบใดที่ยังเป็นผู้ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับ
ก็อาจจะยังไม่มีมูลพอที่จะให้ศึกได้
ยกเว้นแต่ทางคณะสงฆ์พิจารณาจากหลักฐาน
ว่าพระท่านมีความผิดขั้นร้ายแรงอย่างนี้
แล้วมหาเทศสมาคมก็มีความเห็นว่าศึกได้นะครับ

ก็จะใช้คำว่าก็ไม่สัมพันธ์กันซะทีเดียว

หรือได้รับหลักฐานบางอย่างนะครับ
ว่ามีความผิดพระธรรมวินัยขั้นร้ายแรง
อันนี้อันนี้ตามมาตรายี่สิบห้า
มหาเทศสมาคมอาจจะพิจารณาให้พระรูปนั้นลาศิกขาได้

ก็คือมองว่าพระรูปนั้นผิดพระธรรมวินัยอาจิน

คณะสงฆ์สามารถใช้มาตรา ยี่สิบเจ็ด

จัดการให้พระรูปนั้นศึกได้ในสามวัน

เหตุที่เกิดกับพระธรรมชโยเนี่ย
อาจารย์ภัยบูลเคยนำไปเป็นหนังสือยื่น
ในการจะให้ศึกพระธรรมชโยอยู่แล้วนะคะ

เดี๋ยวขอลองตัดสายกลับไปอีกทีค่ะ

อ่าเจริญพรจ้า

กลับมาสนทนาธรรมกันต่อนะคะ

ตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยนะคะบนเงื่อนไขที่สามารถตอบคำถามเรื่องใด

ก็ต้องไม่เป็นประเด็นในการยุโยง
ปลุกปั่นให้เกิดความแตก
แยกและเกิดภัยหนึ่งหนึ่งหกอะจ้ะ

ดิฉันถามท่านแล้วท่านพิจารณาตอบหรือไม่เอง

คำถามคือว่าการที่วันนี้ท่านได้ประกันตัวออกมาเนี่ยนะคะ
แล้วมีข่าวออกมาในช่วงจังหวะ
วันนี้พอดีว่า สี่ห้า วันนี้เผลอๆเรื่องของวัดพระธรรมกายเนี่ยจะต้องจบเนี่ย
ทางวัดเนี่ยคุยกันยังไงต่อไปคะ
พระอาจารย์ออกมายังไม่ได้คุยกับใครเลย
เพิ่งออกมาแล้วก็มาปล่อยปลา
เพิ่งออกมาจากที่ศาลธัญบุรีแล้วก็มาปล่อยปลา
แค่นี้เองยังไม่ได้คุยกับใครในทางวัดเลยจ้ะ
ปล่อยปลาทำไมคะ ก็เขาไม่ให้เข้า

ก็เพิ่งออกมาเสร็จเพิ่งได้ทราบเงื่อนไขจากจากศาล
เราก็เคารพศาลนะนะก็คือ
คือพระอาจารย์อยู่ในฐานะผู้ต้องหา

พนักงานสอบสวนกับเจ้าหน้าที่ได้อะไร
เขาคัดค้านการขอประกัน
แต่ว่าทางทีมทนายก็คือขอขอประกันตัวทีนี้
ศาลก็เลยมีคำสั่งสั่ง
ก็คือเหมือนว่าให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้

มีเงื่อนไขห้ามเข้าพื้นที่

ข้อน่ะทีนี้คือพระอาจารย์ก็ยังตอนนี้
แต่ตอนนี้ก็คือออกมาปุ๊บก็มาปล่อยปลา

แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปในเขตพื้นที่ควบคุมนะ
ก็คิดว่า พระอาจารย์หมายถึงว่าคือปล่อยปลาเหมือนกับเอา
เลิกเอาชัยสะดอกเคราะห์แบบนี้เหรอคะ
ก็คือมันเป็นแม่น้ำไง
แล้วก็อารมณ์สบายก็มาปล่อยปลาก่อน

อ๋อค่ะค่ะคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวัดนะคะ
คำถามคือแล้วพระอาจารย์เข้าวัดอีกได้ไหมคะ
หลังจากนี้ต่อไปหรือว่าต้องไปจำวัดที่วัดอื่นคะ
ตอนนี้ก็คือต้องคงต้องไปจำวัดที่วัดอื่นก่อน
แต่ก็ขอว่าเดี๋ยวจะไปดู

ก่อนณวันนี้ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนนะ ค่ะแล้วแล้วพระอาจารย์เนี่ยสามารถจะเข้าไปที่ตลาดคลองหลวงได้เหมือนที่ผ่านๆมาไหมคะ คือตอนนี้ศาลสั่งไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้น ค่ะ ก็คือห้ามเข้าพื้นที่
หมายถึงว่าในส่วนของวัดและพื้นที่โดยรอบถูกไหมคะ

ค่ะ พระอาจารย์เดี๋ยวดิฉันเบรกแป๊บหนึ่ง
เบรกแป๊บเดียวเดี๋ยวต่อสายพระอาจารย์อยู่ต่อนะคะ
เพราะเมื่อสักครู่นี้คุยกับอาจารย์ดันัยก้ำกึ่งอยู่
พูดถึงประเด็นที่อาจารย์ภัยบุญนิติตะวัน

คณะสงฆ์เนี่ยศึกพระธรรมชโยได้เลยไหม

ต่อนะคะดิฉันทวนที่คุยกับอาจารย์ดันัยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ในสถานะของการถูกถอดสมณศักดิ์เนี่ยนะคะ
พระธรรมชโยอยู่ในสถานะผู้ถูกกล่าวหา
สถานะการเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือเป็นผู้ต้องหา
มีผลต่อการโดนศึกต่างกันไหมคะอาจารย์ขอย้ำอีกที

ก็คือถ้าตามพระธรรมวินัยเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีรายละเอียดของมันนะครับ คือตับ
คือเรื่องบางครั้งถ้าอาจจะเป็นผู้ต้องหาทางโลก
แต่ทางธรรมมันยังไม่ได้ถึงขั้นจะปราชิก

ต่อให้โดนคดีตัดสินแล้วแต่ถ้าเข้าคุกก็ต้องศึกเลยไม่ใช่เหรออาจารย์
นั่นคือกฎหมายทางโลกที่เข้ามาซ้อนทับกฎหมายทางธรรมไหมฮะ
เดี๋ยวนะอาจารย์เรามีกฎหมายทางโลกเช่นนะคะอาญา

พรบสงฆ์เนี่ยเราถือว่าเป็นกฎหมายทางไหนอาจารย์

เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างที่มาตราที่ว่า
ก็คือถ้าพระต้องคดีอาญาแล้วต้องสารมีมติว่าไม่ให้ประกันตัวเนี่ย
พระรูปนั้นก็ต้องศึกไปโดยปริยาย

มันไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยถึงขั้นปราชิก

ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายอย่างกรณีพระเมาเหล้าเนี่ยบางครั้งเนี่ย
จริงถ้าว่าตามพระธรรมวินัยเนี่ยผิดแค่อาบัติปาจิตตี
แต่ว่าบางทีทางโลกเนี่ยพอเห็นพระรูปนี้เมามาก
บางทีก็จับท่านศึกเลยอย่างนี้ยกตัวอย่าง

อาญาเสร็จแล้วมีกฎหมายสงฆ์ด้วย
ที่อาจารย์บอกว่าคือก้ำกึ่งระหว่างโลกกับโลกกับธรรมเนี่ยนะคะ

ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเรียนถามแบบนี้
ซึ่งทางพระประหลัดเสกสรรอยู่กับเราในสายด้วยนะคะ

อาจารย์ถ้า ตอนนี้จังหวะนี้และกระแสมาถึงระดับนี้แล้วเนี่ยนะคะ
สถานะของพระธรรมชโยเนี่ยให้คณะสงฆ์
นำไปพิจารณาว่าจะศึกหรือไม่ศึกแล้วได้หรือยัง
เนื้อเนื้อความที่เกี่ยวกับตัวท่านเนี่ย
จริงๆถ้าถ้าจะมองจริงๆก็ได้นะฮะ
สมมุติว่าจะเอาตามมาตรา ยี่สิบห้า
ถ้ามองว่าพระธรรมชโยมีฟอกเงิน
ใช่ไหมฮะอาจจะเข้าข่ายลักทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ถือว่าปราชิกข้ออธินาธานได้
อันนี้ประการหนึ่งนะฮะส่วนข้อมาตรายี่สิบเจ็ดอย่างที่ว่าไป
ถ้าคณะสงฆ์ตอนนี้พิจารณาว่าพระธรรมชโยเนี่ยอยู่แล้วทำให้พระศาสนามัวหมองเนี่ย
ก็ใช้อำนาจตามมาตรายี่สิบเจ็ดสั่งให้ท่านลาศิกขาได้เหมือนกัน
หรือว่าแม้จะเล่นข้อที่ว่าไม่มีวัดสังกัด

ซึ่งมันก็อาจจะสอดคล้องกับภาพตอนนี้ว่าแม้กระทั่งพระในวัด
ก็ยังไม่ทราบว่าพระธรรมชโยอยู่ที่ไหนถูกไหมฮะ
ถ้าจะบอกว่าประเด็นนี้หาหลักแหล่งท่านไม่ได้
จริงตามพรบให้อำนาจไว้ว่าสามารถบอกให้ศึกได้ในสามวัน
คือถ้าสมมุติเป็นคณะสงฆ์จะหยิบไปพิจารณาตอนนี้ได้แล้วถูกไหมอาจารย์

งั้นกลับมาที่พระอาจารย์ค่ะค่ะ
อาจารย์ค่ะคือจังหวะนี้คนก็ตั้งคำถามเยอะนะคะ

ทางคณะสงฆ์จะหยิบเรื่องนี้ไปพิจารณาแบบไหนนะคะ
แต่ว่าทางวัดหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาได้มีการคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะ
ถึงเรื่องการศึกพระธรรมชโยนะคะ
คือก็คงพระอาจารย์คงพูดแทนลูกศิษย์วัดทั้งหมดไม่ได้นะ ค่ะ

สิ่งที่พระอาจารย์กลัวเนี่ยก็คือว่า
มันจะเป็นบรรทัศน์ที่เอ๊ะจริงเรื่องที่เราทำอยู่เนี่ย
มันถูกไหมนะว่าคือพระรูปหนึ่งที่ท่าน
ในมุมของพระอาจารย์นะท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ
กระแสข่าวนั้นว่าไปตามกระแสข่าวก็เรื่องหนึ่ง
แต่ว่าในมุมที่ พระเห็นเนี่ยก็คือท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
แล้วก็เหมือนกับว่าท่านก็ชะลาแล้วอาภาษณ์

ได้รับรางวัลระดับโลกก็เยอะนะต่างแต่สื่ออาจจะไม่ได้ออกไปในภาพแบบนี้
ทีนี้เนี่ยถ้าอยู่ๆมีคนมาโจทย์ท่านอย่างเงี้ย
ท่านในลักษณะแบบนี้แล้วเราไปตัดสินเลย
แล้วก็จะมาจับท่านศึกเลยนะโดยที่เหมือนกับว่าเออมันยัง ดูแล้วมันไม่ใจร้าย
สำหรับท่านไปหน่อยเหรอลักษณะแบบนี้นะ

ซึ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในสังคม
ต่อไปพระรูปไหนรูปอื่นก็ถูกโจทย์อย่างนี้
ชี้ไปเลยชี้ไปเลยอย่างท่านและท่านก็อาจจะไม่ได้ทำ

ช่วยดูแลงานพระศาสนาต่างมากมายสมมุติว่า
ก็ไปชี้ท่านอย่างเงี้ยแล้วก็ศึกพอศึกเสร็จปุ๊บเป็นไงมาสอบที
หลังพอสอบทีหลังอ้าวงั้นท่านกลับไปบวชใหม่ บวชมาตั้งสามสิบ
ก็ไปรับงานปกครองอะไรต่างก็ไม่ได้อยู่ดี
ค่ะคือที่พระอาจารย์พูดถึงเนี่ยพระอาจารย์พูดถึงในกรณีที่โลก
ศึกสงฆ์ใช่ไหมคะไม่ได้หมายถึงว่า
คณะสงฆ์เป็นผู้พิจารณากันเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็คือหมายถึงว่าวาธกรรมที่เราพยายามไปชี้ว่า
ศึกเลยศึกเลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า
ต่อไปเนี่ยถ้ามันมันคือมันพระอาจารย์ยอมรับและเคารพกระบวนการทางสงฆ์นะ
ถ้าเกิดว่ามีการตั้งกระบวนการทางส่งอะไรต่าง
ไม่มีอะไรต่างที่อำนาจทางรัฐไปกดดันไปอะไรต่างเหล่านี้

ถ้าที่ฉันตัดในกรณีทางโลกเป็นคนจัดการศึกเนี่ยนะคะ
ฉันเอามาที่ประเด็นที่คนกำลังพูดถึงว่า

อาจจะใช้มูลเหตุที่เกิดขึ้นตอนนี้
ไปพิจารณาอีกทีเพื่อศึกพระธรรมชโยก็ได้

โฆษกมหาเถระสมาคมท่านก็เคยชี้แจงแล้วพูดแล้ว
แต่ว่าคำที่ท่านพูดนั้นน่ะ
ไม่ตรงใจชาวโลกที่เป็นกระแสในปัจจุบันไง

ไปบอกว่าให้มหาเถนเข้าข้างหลวงพ่อธรรมชโยอะไรต่างเหล่านี้

นะเพียงแต่ว่าเหตุผลเหตุผลที่ท่านให้มหาเถรสมาคม

เคยวินิจฉัยแล้วอันนี้อธิกรต่างเคยวิ
วินิจฉัยต่างเหล่านี้ที่เคยพูดมาแล้วเนี่ย
มันไม่สอดคล้องกับกระแสสังคม

ที่จะพยายามไปบอกว่าท่านผิดนู่นนี่นั่นอยู่

เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้เองมหาเถระสมาคม
ก็โดนติฉินเรื่องคนกังขาว่า
ไม่ต้องจัดการวัดพระธรรมกายหรือพระธรรมชโย
หรอกเหรอในช่วงตั้งหลายสิบปีที่ผ่านมา
คือจะบอกว่าให้เชื่อแต่มหาเถระสมาคม
อันนี้คุณจอมขวัญถ้างั้นก็คือว่า
สารทั้งโลกเนี่ย สารทั้งโลกเนี่ยนะ
สารท่านตัดสินคนหมินสารไม่ได้
ท่านว่าอย่างไรคนก็ไปว่าสารไม่ได้ถูกไหม
แต่พอมหาสมาคมหรือเจ้าคณะปกครองที่ได้รับมอบหมาย
ตัดสินแล้วเนี่ยคือมันเหมือนมีทงที่ไปบีบให้
ถ้าตัดสินแบบนี้กระแสยอมรับตัดสินแบบนี้กระแสไม่ยอมรับไง
ถ้าเกิดว่าชาวโลกไม่วิจารณ์ตามคำตัดสินนะ
แล้วให้มหาเถระเราเชื่อมั่นว่ามหาเถระมหาเถระสมาคม
และเจ้าคณะปกครองต่างในความเป็นพระผู้ใหญ่ของท่านเนี่ย
เที่ยงธรรมและมั่นคงแล้วยอมรับกระแสได้
อย่างนี้ท่านก็ตัดสินปุ๊บมาอย่างนี้
ถ้าเรามองในมุมกลับกันอ้าวอย่างนี้มหาเถรเนี่ยสมมติว่าเราสมมุตินั้น
สมมุติกันว่าท่านตัดสินด้วยเที่ยงธรรมแล้ว
คนก็พยายามไปฟอร์สท่านไปว่าท่านท่านไม่เที่ยงธรรมอย่างนี้
เออมันก็มันก็ได้เหมือนกันไง นึกออกไหมอ๋อเข้าใจ

อาจารย์คะเรียนให้อาจารย์ช่วยประเมินสถานการณ์
คืออาจารย์คิดว่าจังหวะนี้ที่คนจุดกระแสขึ้นมาว่า
มีมูลเหตุที่น่าจะศึกพระธรรมชโยได้แล้ว
อาจารย์คิดว่าเอาที่แบบ คือน่าจะใช้แก้ปัญหาได้จริง
และน่าจะ น่าจะเป็นทางที่ลูกศิษย์ลูกหา
หรือว่าพระของวัดพระธรรมกายน่าจะรับได้เนี่ย
คือต้องเป็นคณะสงฆ์พิจารณาเองถูกไหม?
ไม่ควรใช้วิธีการเอาคดีเข้าคุกแล้วจับศึก

จริงๆถ้ามหาเถรทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับ
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีข้อกังขาตั้งแต่ยุคสมเด็จช่วง

มันก็เดี๋ยวจากเราดูท่าทีที่มีการปลดพอสำนักพุทธก็คล้ายกันนะฮะ
คือถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจว่ามหาเถนมีความซื่อตรงนะฮะ
แล้วก็พิจารณาเรื่องนี้ให้ชัดเจน

มันก็น่าจะดูอ่อนละมุนกว่าการใช้กำลังของรัฐถูกไหมฮะ
จริงเรื่องนี้ก็มันซ้อนทับระหว่างคดีทางโลกและคดีทางธรรม

พระอาจจะยอมรับมติของมหาเทนก็ตาม
แต่ผมไม่มั่นใจว่าต่อให้มหาเถนออกมีมติ

แต่ยังจับตัวท่านไม่ได้ถามว่าเรื่องมันจะจบหรือเปล่าผมก็คิดว่าไม่น่าจะจบ

ในส่วนของศึกหรือไม่ศึกพระธรรมชโยนั่นประเด็นนึงนะคะ
แต่อีกประเด็นนึงคือว่าการจัดการสถานการณ์ตอนนี้
คือได้มีการประสานงานกันหรือให้ข้อมูลอะไรกัน
ระหว่างวันนี้ไหมคะว่า คงต้องจบแล้ว

อย่างน้อยถึงวันอาทิตย์นี้หรืออีก สี่ห้า วันต้องจบแล้ว

ในส่วนของพระอาจารย์ยังไม่มีการคุยกันนะ
แต่ว่าพระอาจารย์เนี่ยอยากให้ ให้หนึ่งก็คือยึดแนวทางสันติวิธี
แล้วก็พูดกันภาษาพระภาษาภาษาชาวพุทธด้วยกัน
วิถีพุทธด้วยกันอย่างนี้มันจะหาทางออกได้ง่าย
แล้วก็คือไม่งั้นมันจะกลายเป็นบรรทัศน์
ที่เราจะไปปฏิบัติต่อต่อองค์กรสงฆ์ในภายหลังเรื่องต่างเหล่านี้
แล้วก็คือจริงอยากให้สังคมตั้งสติสักนิดหนึ่งก่อนว่า
ก่อนที่มันจะมีเรื่องที่มันใหญ่กันขนาดเนี้ย

ซึ่งอยากกลับไปสู่จุดเดิมก่อนว่า
จริงที่จับกันมากมายเหล่านี้เนี่ยหลวง
จับหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อมารับทราบข้อเก่าหาแค่นั้นนะ
ซึ่งซึ่งก็ยังไม่ได้ตัดสินอะไรนึกออกไหม
อาจารย์ค่ะขออนุญาตแทรกค่ะเสียมารยาทแทรกนะคะ

ค่ะเขาก็เลยคิดกันว่าเอาแล้วยังไง
และนี่มันจะเดือนแล้วนะคะเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เด็ดขาดโหดร้ายนะคะ
คุณคุณจอมขวัญจำจำพระอาจารย์จำรายการคุณจอมขวัญได้ไง
ที่ที่คุณจอมขวัญเคยถามที่ตอนแรกหลวงพ่อคือหลวงพ่อท่านอาภาษณ์
ท่านไม่สามารถไปรับทราบข้อเก่าหาได้ตามหมายเรียก
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เข้าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะ
ไม่ได้ยุโยงปลุกปั่นอะไรนะ

ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งข้อกล่าวหาในวัด
เจ้าหน้าที่ก็ไม่เข้าไปแล้วก็ปล่อยเวลาผ่านไปจนเป็นหมายจับ
ทีนี้คุณจอมขวัญก็ถามท่านมาผู้อำนวยการท่านหนึ่ง
พูดกี่ทีก็สามารถย้อนไปถึงความหลังตอนนั้นได้นะคะ
แต่เราพูดกันนะวันนี้เนี่ยนะคะคือจะมัวแต่ย้อนไป
อันนี้เอาใจคนที่ไม่ได้เชียร์ธรรมกายเนี่ยนะคะ
คือเขาก็จะคิดอย่างนี้ว่าเอ้าก็ตอนนั้นมันเลยไปแล้วอาจจะว่าไงก็ว่าไป
แต่นี่มาถึงณวันนี้แล้วอะค่ะ นี่จะเดือนแล้วนะคะพระอาจารย์ คือณวัน
นี้มาเนี่ยต้องต้องมาถึงจุดที่ว่าเรา อันนี้ไม่ยุยงปลุกปั่นไม่อะไร
แต่ให้คำแนะนำแล้วกันนะในทางความ เห็น ค่ะค่ะ
ว่ารัฐรัฐควรจะมีการปฏิบัติท่าทีที่ทำให้ลูกศิษย์พระลูกศิษย์แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาไว้ใจในการปฏิบัติของรัฐนึกออกไหม
ยิ่งมีผู้บริหารของประเทศระดับสูงออกมาพูดไม่ต้องเจอต้องจับเลยจับศึกเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันยิ่งทำให้ลูกศิษย์ไม่ไว้ใจที่เขาเขากลัวว่าสิ่งที่เขากลัวก็คือว่า
เขากลัวว่าถ้ายอมให้หลวงพ่อไปเสร็จปุ๊บแค่แค่ปั๊บรับทราบข้อเก่าหา
ไม่ให้ประกันตัวอย่างเคสของพระอาจารย์เนี่ยก็หวั่นใจตอนแรกก็จะได้ประกันไม่ประกันอย่างเงี้ย
พระอาจารย์ค่ะ ขออนุญาตค่ะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เวลารายการหมด
ถ้าเป็นไปได้จะนิมนต์พระอาจารย์มาเดี๋ยวเราติดต่อประสานงานกันต่อนะคะ
เวลาหมดจริงจริงขออภัยพระอาจารย์นามัศกาลท่านค่ะ
จ้าจ้า ขออภัยอาจารย์ดนัยด้วยค่ะเดี๋ยวเราค้างคาเอาไว้นะอาจารย์
แล้วน่าจะสามสี่วันนี้แหละที่เราอาจจะรู้ความคืบหน้านะคุณผู้ชม
วันนี้เบื้องต้นที่อาจารย์มาให้ไว้เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบของอาจารย์ภัยบูลอีกทีนะ
ขอบคุณอาจารย์ดันัยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ทำไงคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป